ฉันจะต้องแอปเขาบอกให้ฉันทำการแสดง

อัพอึมก่อนใช่ไหม คุณกัญชัยคุณใส่ที่คาดผมนี่ นางเอกอัพอึมก่อนนางเอก
คือเดี๋ยวก่อนกลับมาจากญี่ปุ่นนี่สมองมันกลับหรือ

ข่าว อสุจิไม่ทำงาน บ้า จะด่าอะไรแล้ว ตายแล้วพอแล้ว อ่านข่าว เร็ว เขามีลูกทั้งคนเขาไปเรียกเขาอย่าง นี้ คือรบกวน เจอ ยี่สิบเจ็ดค่ะคุณแม่ มีอะไร

นี่นี่นี่นี่ นางเอกอัพอึมก่อน คือล่าสุดเนี่ยพวกกลุ่มนักข่าวแล้วก็กลุ่มแม คือใครอะ

หนึ่งเอาเอาที่เป็นข่าวก่อนแล้วค่ะอีกคนนึงหนูขอปิดไว้ก่อน
คนแรกก็คือที่เขาไปดูดูในภาพก่อนนะดูดูจากภาพค่ะ ใครใครใคร

อันนี้เขาไม่ปิดบังคุณแม่เขาพูดได้เลยเขามีคนจับ
ก็คือว่าเป็นน้องแพตตี้อังสุมาริน
แพตตี้อังสุแฟนแฟนใคร

คุณหนุ่ม
ไม่ต้องเคาะเขาขึ้นจอแล้ว

พุ่งแบบหน้าอกแอคทีฟเหลือเกิน

คนที่จะตอบได้คือแดนวรเวท

คุณหมอต้องตอบได้หรือเปล่า ไปถามแดนได้ไงเรา ถามแดนไม่ได้คุณแม่ โอเคตัด

อลี่อันนี้ผมไม่เชื่อเลยคนนี้คนนี้คือใครคือเพื่อนเพราะอันนี้จะผิดกันเป็น

ออนเซน ในไอจีนางมีรูปไหมลองออนเซน ใช่

แต่ต้องยอมรับ แล้วใครแล้วอยู่ที่ใครจะมายอมรับ

นี่การที่มีคนชมว่าสวยขึ้นบอกแล้วมันดีกว่า
พอคนชมหนูไปทำมาไม่หนุกอะ

ดูก่อน มันอยากรู้มันอยากรู้

เดี๋ยวคนนี้ จะเอาข่าวที่ไหนอ่านเนี่ย

มีมีแฟนปุ๊บก็เลยไปทำเหมือนกันแหละวะ
ต้องเป่งปังน้อย ใครใคร